คุณผู้ชมฮะมาติดตามความคืบหน้าเหตุที่พระครูที่มีศักดิ์เป็นลุงแท้
และข่มขืนหลานสาวตัวเองมาเป็นปีนะครับ
เรื่องแดงขึ้นมานะฮะเนื่องจากมีการร้องทุกข์กล่าวโทษกัน
ล่าสุดนะครับทางกองปราบได้ลงพื้นที่สอบปากคำผู้เสียหาย

เพราะว่าตัวหลานกับตัวญาติเองนะฮะ
พยายามที่จะหาหลักฐานว่าลุงแท้ซึ่งเป็นพระเนี่ย
วนลามหลานจริงด้วยการแอบตั้งกล้องถ่ายหลายต่อหลายครั้ง
และนำไปเป็นหลักฐานให้ตำรวจแต่ปรากฏว่าคดียังไม่คืบ
ก็จากกรณีหญิงสาวอายุ ยี่สิบเก้า ปี พร้อมกับแม่ที่จังหวัดนครปฐมเนี่ย
ร้องทุกข์ผ่านเพจเฟซบุ๊กหลังถูกพระครูวิบูลกาญจนลักษณ์อายุ ห้าสิบเก้า ปี
เจ้าอาวาสวัดสามพระยาตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงแท้คมคืนกระทำชำราวมานานร่วมปีนะครับ
จนมีผู้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลจำนวนมาก
หญิงสาวได้เปิดเผยเรื่องราวผ่านทางเพจเฟซบุ๊ค
บอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ปี ห้าเก้า แล้วนะครับ
ขณะที่เธอต้องเดินทางไปดูแลย่าซึ่งก็คือ
มันดาอายุ เก้าสิบ ปีของพระครูวิบูลที่จังหวัดกาญจนบุรี
โดยหลวงลุงได้แอบเข้ามาในห้องพัก
ก่อนที่จะลงมือข่มขืนเธอถึงสองครั้ง
พร้อมกับคมคู่ด้วยนะไม่ให้บอกเรื่องนี้กับใคร
แล้วก็ทำแบบนี้เรื่อยมาเธอบอกว่าทั้งที่เธอเป็นหลานแท้ด้วยซ้ำนะ
ที่สามีและญาติของเธอเองจะสงสัยนะครับ
แล้วก็สักถามจนเธอต้องยอมรับเปิดปากกับสามีของเธอเอง
เพราะว่าก่อนหน้านี้กลัวที่ปิดปากเงียบกลัวและอับอายมาก

สามารถวางแผนอัดคลิปเสียงและคลิปเหตุการณ์
ขณะที่อยู่กับพระซึ่งเป็นหลวงลุงไว้เป็นหลักฐานได้
เพื่อแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หลังจากพระครูวิบูลทราบว่าเรื่องเฉาโชว์แดงขึ้นมา
ก็มีรายงานว่าพระครูหลบหนีไปทางเหนือแล้วนะครับ

ผู้เสียหายเปิดเผยว่าเป็นหลานแท้ของหลวงลุง
ในวัยเด็กพระเคยนำไปเลี้ยงดู
พร้อมกับลูกสาวของเธอนะฮะไปเลี้ยงดูพร้อมกับลูกสาวของพระ ก่อนหน้าเกิดเหตุ
พระหรือว่าหลวงลุงเนี่ยได้มารับตัวเธอเพื่อไปดูแลย่าที่แก่แล้วนะครับแล้วก็ไปดูแล

หลังจากนั้นถูกหลวงลุงข่มขืนภายในกุฏิตลอดมา

หลวงลุงบอกว่าห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใคร
ผู้เสียหายเคยถามหลวงลุงบอกว่า

หลวงลุงหลวงลุงตอบว่าไม่เป็นไรไม่บาป

ตัวหนูเองหนูเป็นหลานลุงแท้นะ
หนูมีสามีแล้วหนูมีลูกแล้วด้วย

หลวงลุงจะทำแบบนี้กับหนูทำไม

พาไปเที่ยวในสถานที่ต่างและสอนให้เธอขับรถด้วยนะ

ส่วนสาเหตุที่ไม่มีพระลูกวัดสงสัยเลยนะฮะ

ญาติกันมาอยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้

กระทั่งมาช่วงหลังถูกคมขืนหนักครับ

ในบางครั้งก็จะมีคนขับรถมารับ

กักตัวไว้เป็นเวลาถึงยี่สิบวัน

แล้วก็ถูกยึดโทรศัพท์มือถือด้วยซ้ำ

ก็ได้มาก้มกราบตักแล้วบอกขอโทษ

ยายป่วยต้องรีบกลับไปดูยายที่นครปฐม

สามีของเธอเองพบพิรุษ
เธอเองจึงต้องสารภาพว่าถูกหลวงลุง

ตัวสามีจึงวางแผนช่วยเหลือนะฮะ
ไปแจ้งความที่สพเมืองกาญจนบุรี
แต่ตำรวจทำได้แค่เพียงให้ลงบันทึกประจำวัน

ที่บ้านพักในจังหวัดนครปฐมนะครับโดยการสอบสวน
ใช้เวลานานกว่า ห้า ชั่วโมงก็ยังไม่เสร็จ

แล้วก็ต้องมีการสอบปากคำญาติของผู้เสียหายด้วย

ตำรวจไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าถ่ายภาพ

จากการสอบถามญาติสนิทของผู้เสียหาย

มาที่บ้านเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
และเมื่อวานี้ได้เดินทางมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีก
ส่วนกรณีที่ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีไม่รับแจ้งความ

ได้รับการติดต่อจากตำรวจสพเมืองกาลแล้วนะครับ
บอกว่าให้ทางญาติเข้าไปหาที่โรงพักหน่อย
ตอนนี้ทางญาติปรึกษากันก่อนนะครับ
ว่าจะไปหรือไม่ไปอย่างไร
เพราะถือว่าเรื่องนี้ถึงกองปราบแล้ว

ซึ่งโทรติดต่อไม่ได้เลยไม่มีใครรับสาย

ญาติญาติก็ไม่มีใครสามารถที่จะติดตามหลวงลุงได้เลยนะครับ
ตอนนี้ให้เป็นเรื่องของคดีทางกฎหมายละหนึ่ง
เรื่องของการสอบสวนวินัยทางสงฆ์อีกหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เรื่องถึงกองปราบแล้วนะคะ
ญาติก็รอการติดต่อกลับมาจากหลวงลุงและตอนนี้หลวงลุงก็ยังหาไม่เจอ
ข่าวนี้เสนอยาวหน่อยเพราะว่าข้อมูลจากผู้เสียหายน่าสนใจจริงนะฮะ